คุณผู้ชมครับ ไปกันที่ดูเรื่องของของอะไรเขาก็ขโมย ต้นไม้ก็เอา ครับ
คือต้นเฟิร์นที่ปลูกอยู่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ต้องบอกว่า หัวขโมยเนี่ย รู้จักของรู้จักราคานะครับ
ภาพวงจรปิดจะเห็นผู้หญิงคนนี้เดินมานะครับ
เดินตรงเข้ามาที่กระถางต้นไม้หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวยกโป้ยายอสาขาสอง
ตั้งอยู่ที่บ้านคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเขา

แล้วสักพัก ถอนเนี่ยนะฮะถอนแล้วเรียบร้อยเอาโอ้โหเอาทั้งทั้งลากเลยทั้งโคนเลยนะฮะ

ต้นอะไรรู้ไหมต้นเฟิร์นค่าหลวง นะครับ
แล้วก็วิ่งหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามสิบแปดนาที

นายอนุรักษ์โสดาอายุสี่สิบปีเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เล่าบอกว่าต้นเฟิร์นค่าหลวงที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย
ปลูกมาปีหนึ่งแล้วสูงสักห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตร
รู้ไหมราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยบาทได้เอาถือว่ามีราคาอยู่
จึงเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักพันไม้
แล้วก็รู้ราคาเป็นอย่างดีจึงมาขโมยต้นไม้ที่ร้านไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็มีหายนะ
แสดงว่าพี่เขาเนี่ยปลูกแต่ต้นไม้มีราคานะครับ
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละขอฝากไปถึงตำรวจช่วยเวียนมาดูหน่อยนะ
แล้วก็จับมาลงโทษซะให้ได้นะครับ อยากได้ไปขอเขาแยกกิ่งไปชงไปชำดีไหมล่ะหรือยังไง
เออ นี่ฮะน่าจะเวียนมาดูแล้วก็น่าจะเคยขโมยไปอย่างที่พี่เขาสันนิษฐานนี่แหละครับ